คุณผู้ชมคะดูเหตุนี้หน่อยค่ะเข้ามาขโมยของ
ก็บุกมาแบบกลางวันแสกเลยมาก่อเหตุ
เอาพวกเงินสดเอ่ยเอาทรัพย์สินในบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของครับ
ทีนี้พอได้ของไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

เพราะว่าเด็กก็มีผู้หญิงก็มีคนแก่ก็มี
ตั้งรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นนะคะเท่านั้นไม่พอนะ
วันรุ่งขึ้นไอ้คนร้ายคนเดิม
มันยังกลับมาแล้วก็มาด้อมมองเหมือนจะมาก่อเหตุอีกอะค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยเอาดูพร้อมกันค่ะ
วงจรปิดนะครับเห็นคนร้ายไหมเนี่ยค่ะด้อมมองมาแล้ว
แล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้แล้วก็ปีนเข้าหน้าต่าง
นี่คือเข้าไปอาศัยจังหวะที่คนในบ้านเนี่ยเผลอ
แล้วเขาเข้าทางข้างบ้านเนี่ยขโมยของมันเป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านค้า
ร้านขายของชำแบบนี้อันนี้ในร้านอีกมุมหนึ่งดูนะคะดูสิ
ตัวเจ้าของร้านเองนะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้ว
ก็สร้างสมยานามให้กับโจรรายนี้ว่าเป็นโจรใจเย็นและโจรเรียบร้อย

ทำแบบมืออาชีพด้วยคุณเพราะว่าเขาใช้เวลาในการก่อเหตุเนี่ยนะสิบห้านาที
เหมือนกับค่อยดูค่อยเลือกจะข
ใจเย็นมากฮะสิบห้านาทีนะใจเย็นมากนะ
ใช่ค่ะก็เอาเงินสดไปได้หมื่นสอง
แล้วก็มีพวกแบงค์ที่ระลึกที่ร้านเขาเก็บเอาไว้ด้วย
แล้วยังมีลอตเตอรี่นะที่เขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมันก็เอาไป

ส่วนแบงค์ที่ระลึกเป็นแบงค์ที่อยู่ตรงโต๊ะนะคุณ
คือโต๊ะนี้มีกระจกทับอีกทีหนึ่ง
โจรนะค่อยเลื่อนกระจกออก
แล้วก็เอาแบงค์ที่ระลึกต่างนานาเอาออกไปนี่
เขาก็เดินมาฝั่งนี้ใช่ไหมเปิดลิ้นชักอะไรแล้วสักพักยกลิ้นชักออกแล้วก็เลื่อนกระจกเพื่อเอาแบงค์ที่ระลึกนะก่อเหตุแบบนี้ สิบห้า นาทีครับ
ใช่ค่ะก็ได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดเนี่ยมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
บอกด้วยนี่มุมนี้เห็นหน้าชัดเลย
บอกว่าใครแจ้งเบาะแสมีรางวัลนำจับให้หนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็แชร์ข้อความกันเพียบเลย
แม้ว่าคนร้ายจะใส่หน้ากากอนามัยนี่คือก็เห็นตรงแววตา
เห็นตาชัดเลยในมุมนี้เนี่ยนะคะแล้วผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปที่บ้าน
ที่เปิดเป็นร้านขายของหลังนี้อยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกที่ราชบุรี
ไปเจอเจ้าของคนโพสต์นี่แหละค่ะคือนางสาวจัญญาจำรัดศรีอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็เจอแม่ก็คือนาง สสิ ธร จำรัด ศรีอายุห้าสิบหก ปี ไอ้ ตรงนี้มันไม่มีกอ ล็อกไม่มีอะไรเหรอครับ
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าที่ต้องตั้งรางวัลนำจับหมื่นนึงเนี่ย
กลัวกลัวว่าทุกคนในบ้านจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะ
คนร้ายมันก็ยังขี่รถผ่านไปผ่านมาที่หน้าบ้านหน้าร้านนี่แหละ
แถมวันรุ่งขึ้นนะมันยังมาด้อมมอง
จ้องดูมาดูลาดเหลาคงจะมาขโมยของในบ้านนี้อีก
เพราะว่าเขาดูจากกล้องวงจรปิดเขาจำได้นะ
คนร้ายใส่ชุดเดิมเลย
ก็คือใส่เสื้อยืดสีแดงกางเกงยีนสามส่วนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงดำไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนมา
แล้วในบ้านมีคนแก่มีผู้หญิงมีเด็ก

เอาฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยนะคะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็อยู่ลำบาก

ไม่ได้อยู่ที่แค่ร้านขายของ

เพราะว่าถ้าไม่ได้กลัวอะไรเลย
ถ้าเป็นธรรมดานี้

รองเท้าเสื้อสีสีแดงสีที่เขามางับเนี่ยมากระโดดขึ้นเนี่ย
มอเตอร์ไซคันเดิมเขาขี่เลยขึ้นไป
เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่เกิดเหตุนะ

แยกจากร้านนะครับ ออกไปจากร้านแป๊บเดียวเอง

เป็นโจรเรียบร้อยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
โจรเนี่ยแยกเงินแยกแบงค์ แบงค์ยี่สิบเอ้ย
แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันอะไรเนี่ย
เขาเอามาค่อยแยกบนโต๊ะเนี่ยเอามาแยกไว้แบบนี้

ก็เลยกลายเป็นโจรเรียบร้อยนะฮะ

คือตำรวจสพดำเนินสะดวกเขาจัดชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปติดตามแล้วก็ไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีชุดสายตรวจลงพื้นที่ไปเฝ้าบ้านหลังนี้เลย
เพราะว่าที่บ้านเองเขากังวลเรื่องความปลอดภัยของคนในบ้าน
ขอให้จับตัวคนร้ายรายนี้ได้เร็วนะคะ